ตามต่อเหตุการณ์นี้กันหน่อยเชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจโดยเฉพาะพี่ๆกู้ภัยนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นความเสื่อมเสียของกู้ภัยจริง
กับบุคคลเพียงแค่สามคนนะคะ
โดทิพย์ไอซ์โดกับทิพย์คือสองสามีภรรยาที่ใช้รถกู้ภัย
ขนยาบ้า ล็อตใหญ่มาก อืม
เป็นรถตู้ เป็นรถตู้ตอนแรกทุกคนก็เข้าใจว่าอุ้ยสงสัยจะไปรีบรับผู้ป่วยหรืออะไร
แต่สุดท้ายคือแหกด่านมาเพราะถูกตำรวจเรียกนะคะ
กด่านแล้วก็ขับหนีไปชนไปหลายคันเหมือนกัน
สุดท้ายไปจอดทิ้งไว้ที่หนึ่งแล้วมีเพื่อนขับกระบะตู้ทึบมารับ
เพื่อนที่ว่าคือไอซ์หลังจากนั้นสามคนหายสาบศูนย์ไปเลยค่ะ
ตำรวจพยายามไล่ตามจนสุดท้ายวันนี้จับได้ทั้งสามคนแล้วนะคะ
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายค่ะ
ทะเบียนหนึ่งทพผหกสี่หนึ่งหนึ่งกรุงเทพ
ด้านหน้าและด้านข้างมีตรามูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
จังหวะจะขับออกจากปั๊มตำรวจก็เข้าชาร์จทันทีนะคะ
ในรถไม่ได้มีไอซ์คนเดียว ไอซ์คือชานรงค์พุทธเจริญ
ส่วนนี้คือพ่อของไอซ์ค่ะนายชัยวัดพุทธเจริญ
และยังมีผู้หญิงอีกคนนึงที่อุ้มเด็กชายอายุประมาณหนึ่งขวบอยู่ในรถด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทุกคนเลยนี่ที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะคือไอซ์นะคะที่โดนใส่กุญแจมือเนี่ย
ส่วนคนนี้คือผู้หญิงที่นั่งมาด้วยแล้วก็มีเด็กอายุหนึ่งขวบอีกคนนึง
แต่วันนั้นคันนี้ไม่ใช่คันที่ไปรับโด่กับทิพย์
ใช่เพราะว่าคันที่ไปรับเนี่ยเป็นกระบะแล้วมีมันมีกระจกเป็นกระ
ฟิล์มทึบใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่ก็เอาเป็นว่าไอซ์เนี่ยถูกจับได้โดยนั่งรถกระบะมากับพ่อ
ใช่เนี่ยคันนี้คันนี้คือคันที่ไอซ์ขับมารับโด่กับทิพย
หลังจากที่ขับรถตู้มาจอดทิ้งเอาไว้ แต่คันที่จับได้เนี่ยเป็นอีกคันหนึ่ง อืม
ครับ แต่เอาเป็นว่าก็รวบไปทั้งหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสอง
ฝั่งชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสองเองก็จับโด่กับทิพย์ได้เหมือนกัน
โด่กับทิพย์เนี่ยไปหลบอยู่ที่บ้านเช่าในอำเภอเขาชะเมาที่ระยองค่ะ
ไปดูวินาทีคุมตัวกันนะคะ
ถามว่าหลายคนคงอยากฟังจากปากของโด้และทิพย์ว่าทำแบบนี้ทำไม
ทำมานานเท่าไหร่ทำมากี่ครั้งแล้วแล้วก็รายละเอียดต่าง
แต่ตำรวจแล้วก็ผู้สื่อข่าวบอกว่าโด่กับทิพย์ไม่พูดอะไรเลย
ตำรวจพาเข้าไปที่ห้องสอบสวนนะคะ
ตำรวจก็พาไปสามคนเลยนะคะโด้ทิพย์แล้วก็ไอซ์
เข้าห้องสอบสวนเพื่อสอบปากคำก่อนจะพาออกมา
ในเมื่อโด่กับทิพย์ไม่พูดไม่เป็นไรถามไอซ์ก็ได้
ไอซ์ไอซ์อยากพูดอะไรไหม
ไอซ์บอกว่าผมอยากขอโทษพ่อแม่
สาเหตุที่ผมทำไปผมแค่ต้องการช่วยโด่ที่เป็นเพื่อน

แต่ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการขนยาเสพติดเลย
ที่มาช่วยโด่ผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร
แค่ช่วยเพื่อนเฉย

ขาขึ้นยกขา เราตั้งใจจะหนีไปที่ไหนครับ เรารู้ไหมว่าเป็น
เราตั้งใจจะหนีไปที่ไหนฮะเรารู้

เราคิดว่าเป็นกัญชา ถ้ารู้ว่าเขา
เขาบอกว่าไงให้ไปขนอะไรฮะ เออ เราตั้งใจจะหนีไปที่ไหนครับ ผมไม่ได้ยุ่งพี่ ผมไม่ได้หนีพี่ตั้งใจมอบตัวอยู่แล้ว

พอเมื่อกี้เสียงพ่อนะบอกว่าไอซ์บอกให้พ่อพามามอบตัว
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องติดหมวกของตำรวจ

กระบะตู้ทึบคันนั้นที่พ่อขับมาใช่ไหม
ขับออกจากปั๊มพอดีตำรวจก็เลยชาร์จเลยเห็นไหมคะ

แต่ตำรวจเจอตัวก่อนค่ะ

แล้วรถคันนี้เนี่ยก็ติดสติ๊กเกอร์
กู้ภัย ใช่ค่ะร่วมกระตันยู กระตันยูใช่ไหม
ซึ่งต้องฟังฟังจากทางร่วมกับตันยูเขาด้วยนะ

นี่ฮะ ว่าตกลงมันยังไงอะไรกันแน่เนี่ยค่ะ

บางคนก็เป็นจิตอาสามาช่วยงานอะไรพวกนี้ใช่ไหม

บางคนก็เป็นสมาชิกอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีนึง

ตำรวจสอบปากคำทั้งสามคนอยู่ทั้งโดทิพย์แล้วก็ไอซ์
เดี๋ยวต้องขยายผลสอบปากคำทั้งหมดเลยล่ะว่า
ตกลงเนี่ยรับยาจากไหนทำมากี่ครั้งและอะไรยังไงบ้าง
มันเยอะเหลือเกินสองล้านสี่แสนกว่าเม็ด